โมงสามสิบนาทีเป๊ะเลยนะครับ
เราจะมาสดกันอย่างนี้ทุกวันนะครับจันทร์ถึงศุกร์นะฮะ
และที่สำคัญนะครับอยากจะบอกเลยว่า
วันนี้ครับเป็นวันที่เราได้อยู่กับร็อกเกอร์หนุ่มของเรานะครับ
แมวจิรศักดิ์ปานพุ่มนะครับ ซึ่งแน่นอนเลยตอนนี้เนี่ยนะฮะ
เราอย่างที่บอกนะฮะเราทราบกันดีอยู่แล้วว่า
เขาเป็นร็อกเกอร์ฮะที่ ร้องเพลงเรียกว่าวัยรุ่นติดกันทั้งประเทศแล้ว ค่ะ
ตอนนี้มาเปลี่ยนแนวเพลงใหม่เดี๋ยวเราจะได้ฟังกันนะฮะ
เป็น hardcore หนัก ๆ เลย แต่นั่นเป็นประเด็นรองลงมานิดนึง
ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยประเด็นที่เราจะไปคุยวันนี้ด้วยนะฮะ
เรื่องของลูกเขาด้วยเขาบอกว่าเฮ้ยตอนนี้เครียดมาก
ก็พาลูกไป หาคุณหมอเลยเรื่องเกี่ยวกับอะไร
เดี๋ยวเราไปคุยกันเลยดีกว่านะครับตอนนี้ผู้สื่อข่าวของเราอยู่ที่นั่นแล้วครับ
นัทครับฮัลโหล นัท ครับ สวัสดีครับ พี่เปิ้ลพี่ ตองพี่เชอรี่ ฮัลโห
ฮัลโหลนัทครับสวัสดีครับโอ้โหเป็นไงบ้างวันจานครับสวัสดีค่ะ
ตอนนี้นัดอยู่ที่หมู่บ้าน ธารลมหัวหมากครับผม พี่แมวจิรศักดิ์ แม่ อ่า
นี่มาแมนเลยนะ มาแมนวันนี้ธรรมดาธรรมดา มาดูพี่ พี่แมวกับน้องแจสเปอร์ อ๋อ
กำลังขี่จักรยานอยู่จริงๆเรารอเขามากันอยู่นะครับผม มาแล้วอ่าฮะครับ ดีแล้ว
มาแล้วพี่แมวสวัสดีครับแจ๊สเบอร์สวัสดีครับ
เช้าๆอย่างนี้เขาใช้เวลาอยู่กับลูกเนาะ โอ้โห โอ้โห ลูก โตเร็วมากเลยนะ

อ่า เจเปอร์เจเปอร์ทักทายกล้องไหนกล้องไหนกล้องไหน สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ตำรวจ
อ่า สวัสดีครับอีกทีหนึ่ง สวัสดีครับอ่า โอ เคพี่แมนี่ สวัสดีครับ สวัสดีครับอ่า สวัสดีครับ
เดี๋ยวพี่เปิ้ลกับพี่ใบตองพี่เชอรี่ผู้ประกาศของเราอยากทักทายหน่อยยามเช้าเนาะนี่
ได้เลยครับได้ครับผมนะต่อสายให้เรียบร้อยแล้วผม
เขามีเรื่องจะคุยด้วยไม่รู้เรื่องอะไร อ่า อ๋อโอเคครับ เอาละครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ ฮัลโหลพี่แมวครับ ครับผมสวัสดีครับพี่เปิ้ล ครับผม
ฮัลโหลพี่แมวได้ยินไหมได้ยินครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ตอนนี้พี่เปิ้ลอยู่กับน้องตองใบตองนะฮะ แล้วก็น้องเชอรี่นะฮะ เอาละฮะ ครับผมสวัสดีทุกคนครับ
ขอบคุณมากนะที่ให้โอกาสพวกเราได้มาพูดคุยกับพี่แมวด้วย
คิดถึง มากจากเพลงเอ่อตอนนู้นอัลบั้มนู้นออกไปนะฮะแล้ว มาตอนนี้นี่ออกแนวเพลงใหม่ ครับ ผม ฮะ
ตอนนี้ยิง เอ็ม วี ไหมยัง ตอนนี้มี เอ็ม วี แล้วครับเรียบร้
ตอนนี้ฮะยิงยิงยิง เอ็ม วี ยิงเพลงออกมายังฮะ ครับเรียบร้อยครับ
ออกมาแล้วนะ ซึ่งหลายคนคงได้เห็นกันแล้วนะฮะ เป็นเพลงหนักมาก ค่ะ
อ๋ อหนักตามตัวเลขของอายุ แล้วดูสภาพนี่ฮะ จาก เอ็ม วี นี่ถ้าเกิดเอ่อถ้าเกิดคนไม่รู้นะว่าเราเป็นซุปเปอร์สตาร์
เป็นซิงเกอร์ของประเทศไทยเนี่ย เห็นปั่นจักรยานอย่างนี้นี่ฮะ
โอ้โห นึกไม่ออกว่าทำงานอะไร นะฮะ ตอน นี่คือ เหมือนเป็นเด็กส่งผ้า
นี่คือสภาพชีวิตจริง ๆ ของร็อกเกอร์ นี่คือสภาพจริง ๆ ของร็อกเกอร์ของเราตอนเช้าๆแบบนี้นะฮะปกติใช่ครับ
ปกติเนี่ยเช้าๆแบบนี้ทำอะไรบ้างครับ
ก็ จะถ้าไม่เตะฟุตบอลกับลูกก็จะ ปั่น จักรยานนะฮะ ก็จะเตะฟุตบอลหรือไม่ก็ปั่นจักรยาน กับลูกครับผมพี่แมว เช้าๆแบบนี้ทำอะไร บ้างครับพี่แมวโอ้ โห
อ๋อ Family Man มีกิจกรรมร่วมกัน ครับผม
ก็จะ วิ่งเล่ นให้ แจส เปอร์เขาเอา กำลังออก เยอะๆ เอ อเ ป็นอย่างนั้นทุก เช้า นะ ตอน
ลูกกี่ลูก กี่ขวบแล้ว อ่า

สี่ขวบครับผม อืม พี่แมวค่ะที่ว่าน้องแจสเปอร์เป็นเด็กพลังล้นพลังเหลือเนี่ย ฮะสี่ขวบ ครับ
วันน้องสนขนาดไหนคะพี่เล่าให้ฟังหน่อย
วีรกรรมเด็ดของลูกชายคนนี้
สนมากครับคือถ้าเกิดเราไม่สนใจเขาเนี่ย

ครับผม คุณแหนวจะดูแลลูกเอ่อช่วงเช้าทำกับข้าวแต่ว่า
ระหว่างนั้นผมก็จะพาลูกลงมาขี่จักรยานเล่นข้างล่าง

ก็จะไปส่งไปโรงเรียน

เนี่ยครับ แล้วกิจวัตรประจำวันนี้พี่แมวแบบเห็นว่าพี่แมวค่อน ข้างแบบ อ๋อ แล้ว แล้วแล้ว
แล้ววีรกรรมของลูกเนี่ยนอกจาก
หาพี่เปิ้ลก็ได้
กิจกรรมของลูกนะฮะ
กติพี่แมวแบบ ว่าเห็นเห็น ห้ามไม่ให้ดูทีวี แล้ว กิจกรรม ของ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาวีรกรรมของลูกดีกว่า

วีรกรรมก็คือ ช่วงก่อนหน้านี้
ช่วงประมาณสักสามขวบ
เขาจะอยากทานข้าวเองนะฮะ

สักพักก็จะมีกุญแจรถยนต์อยู่ ในจานข้าว ค่ะเออ

ลูกผมทานกุญแจเป็นอาหารนะฮะ
โอ้ โห สม สมแล้วลูกแมว กุญแจอยู่ ในจานจานข้าวแล้วก็

พี่พี่แมวเองเนี่ยพอเห็นลูกแบบนี้เนี่ย
เฮ้ยลูกไปเอาไปเอาพฤติกรรมแบบนี้มาจากไหน อืม

พี่แมวถึงขนาดต้องเอาลูกเนี่ยไปปรึกษาจิตแพทย์เลย

เดี๋ยวเราขอพักสักครู่ เดี๋ยวเราจะกลับมาคุยเรื่องนี้กัน

ถึงขนาดต้องพาไปหาหมอเลยเอางี้สักสักพักนะฮะ

เดี๋ยวเรากลับมาเจาะประเด็นเรื่องนี้กันนิดนึงนะครับว่าครับผม
เป็นเพราะว่าลูกเป็นหรือว่าเรียนแบบพ่อ

ถึงพาไปหาหมอนะฮะสักครู่เดียวครับ

บันเทิงไทยรัฐนะครับช่วงสดจริงถึงตัวนะครับ
นาฬิกาสามสิบเก้านาทีนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันสดๆเลยนะครับ เรียกว่าเรา ค่ะ
แล้วที่สำคัญนะครับวันนี้เราสดจริงถึงตัวกับ

ปานพุ่มนะครับ อย่างที่บอกนะครับตอนนี้เขากำลังมีประเด็นนิดนึง
ไม่ได้ประเด็นอะไรใหญ่มากมายนะฮะคือประเด็นน้อยฮะ
คุณพ่อนอยเลยว่าลูกเนี่ยเกิดอะไรขึ้น
ทำไมกินข้าวกับกุญแจรถยนต์
หรือว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมเอารีโมทไปจุ่มลงในโถส้วม
คุณพ่อเลยนอยเฮ้ยลูกไปเอานิสัย hardcore อย่างนี้มาขนาด
มาจากไหน ก็เลยต้องพาไปหาคุณหมอเลย ค่ะ
ตอนนี้พี่แมวอยู่ในสายกับเราแล้ว
เรื่องมันเป็นยังไงฮะพี่แมวถึงขนาดต้องพาไปหาจิตแพทย์นะครับ
ครับจริงๆแล้วเขามีอาการที่หนักกว่านั้นนะครับ

อาการที่ชอบแอบฉี่อยู่ตามโซฟา อะไรอีก
หรือว่าฉี่ตามสถานที่ต่างๆในบ้าน

เขาคิดว่าตัวเองเป็นลูกแมวจริงหรือเปล่า
เฮ้ย คุณต้องซื้อถุงทรายสิฮะ
ซื้อทรายแล้วไปโรยในจุดที่อยากให้ลูกคุณฉี่

พี่แมวอยากให้ลูกฉี่ ไม่อยากให้ฉี่ใน โซฟา เดี๋ยวไม่ใช่แม
เอาทรายไปกองไว้หน้าประตูบ้าน
หรือวางไว้ในห้องน้ำ ไม่
อันนี้ลูกพี่แมวไม่ใช่แมว
ที่ยาก ไปกว่านั้นนะฮะ ก็ คือยืนอยู่บนที่นอน ฮะ ครับ
แล้วก็เรียก พ่อแม่นะ มาม่าป๊าป๊า ยืน แล้ว
แล้วก็ฉี่ พรวดลงมาทันทีแล้ว
โหสุดยอดเนี่ย ลูกร็อกเกอร์ลูกร็อกเกอร์ เดี๋ยว ประหนึ่งประ ใช่ครับ ฮะ คือ

พอพาไปพบกับคุณหมอพัฒนาการเด็กนะครับ
ซึ่งท่านก็เป็นจิตแพทย์เด็กนะฮะว่า
เขาบอกว่า เอ๊ะช่วงนี้ลูกเครียดอะไรหรือเปล่า อืม

เขาอยู่ในวัยที่ค่อนข้างที่จะสนมากดื้อมาก
แล้วเราก็ค่อนข้างที่จะห้าม นั่นห้ามนี่ สี่ ขวบ
แล้วก็ดุ เขา เยอะ นะครับ สี่ ขวบ อ๋
ปรากฏว่าคุณหมอบอกว่า
แจสเปอร์เนี่ยเป็นเด็กที่ดุมากไม่ได้
เพราะว่า เวลาเราดุเขาแล้วเนี่ยเขาจะรู้สึกว่า เออ

แล้วเขา จะทำอะไรก็ได้ที่เป็นการเรียกร้องความสนใจจากเราค่ะ เออ

คือจะไม่ว่าจะในทางบวกหรือทางลบก็แล้ว
แต่เขาขอให้ทำแล้วเรามาสนใจเขาเนี่ยเขาพอใจละ อ๋อ
อย่างนี้เขาเรียก hyper หรือว่าสมาธิ สั้นหรืออะไรอย่างงี้ป่ะ? ใส่หอย

คือไม่ถึงขั้น hyper ครับ อย่า ไปใช้มัน
แต่ว่า เกือบอีกนิดเดียวแต่ว่ายังไม่ถึงขั้น hyper ค่ะ
แต่ว่าเขาเป็นเด็กที่ต้องเรียกร้องความสนใจ
เหมือนกับว่าเราไม่ค่อยได้ให้ความใกล้ชิดกับเขาเท่าไหร่
มีแต่ห้ามเขามีแต่ดุเขาอะไรอย่างนี้นะฮะ

ห้ามเยอะลูกลูกก็เลยบอกอย่าห้ามนักใช่ไหม
พ่อแม่มานี่ยืนอยู่บนที่นอน
ควักออกมาฉี่เลย โชว์เลยสาดเลยอย่างเงี้ย
คิดว่าเป็นแต่บ้านพี่เปิ้ลนะบ้านที่แบบลูกชายสนเนี่ย

แล้วยังไงต่อพี่แมว คือเด็กเด็ก
เด็กบางคนเนี่ย สามารถที่ จะห้าม ได้ดุได้ ครับ แจสเปอร์ไง
แต่ว่าหมอบอกว่าอย่างแจสเปอร์เขาเป็นเด็กอารมณ์ร้อน
เป็นเด็กที่ใจร้อนโกรธง่าย
ถ้าเรายิ่งไปห้ามเขาเนี่ยเรายิ่งทำให้เขา โกรธ อ่าฮะ
ยิ่งทำให้เขาโกรธแล้วพอโกรธปุ๊บเขาก็จะทำอะไรก็ได้
ที่ทำให้เราสนใจเขามากกว่าเดิม
นะครับอันนี้อันนี้คือหมอบอกว่าสิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือ
เขาเยอะ ๆกอดเขา ค่ะกอดเออ

เวลาเขาอารมณ์เสียหรือว่าโกรธเนี่ย

อย่าเพิ่งไปตำหนิเขาว่าทำอะไรนู่นนี่นั่น
อ่าให้ให้เขาอารมณ์ลงมาก่อน

แหมอยากให้ภรรยาผมได้ยินตรงนี้เหลือเกิน

เวลาลูก เออเนาะเชื่อว่าพี่จูนดูอยู่ค่ะพี่เบิ้ลค่ะ
ต้องกอดเขาต้องพูดกับเขาดีๆนะ

เกิดจากเฉพาะคนจู่ๆก็เป็น

ถ้าเด็กอารมณ์ร้อนเด็กขี้ โมโห ครับ

เราจะต้องให้อารมณ์ของเขาลงมาก่อน

ไม่ใช่ใช้อารมณ์ปะทะสวนกันไปนะ

ถ้าเราจะ เอาชนะ ลูก ฟังนะฟังนะทางบ้านนะ

ถ้าเราเอาชนะลูกแล้วเราชนะลูกได้

มันจะกลายเป็น ชัยชนะที่เจ็บปวดของพ่อแม่ เออ อ๋อ
โอ้โห สุดยอดเลยพี่แมว

ผมอยากให้ พี่แมวอะเล่าเรื่องพวกนี้ครับ

เพราะเชื่อ ว่าหลายๆคนอยากทราบวิธีการครับ

ใช้ชื่อแมวจิรศักดิ์ครับ เป็นภาษา อังกฤษ ครับ แมวจิร ศักดิ์เลยนะไออ๋อ

ได้ครับผม โอเคและอีก
อย่างหนึ่งที่ลูก มาแรงๆขนาดเนี้ย ค่ะ

ดูผลงานเพลงชิ้นใหม่ของพ่อเหรอ อย่างนั้นหรือเปล่าเกี่ยวเปล่า Hardcore หนักมาก มันอาจจะเป็นอานิสงส์ก็ได้ครับ เอาละ ฮะเป็นหรือเปล่าไม่รู้เอาแล้วเวลา คือ
ที่โรงเรียนเนี่ยมันน่ากลัวมาก ผลงานใหม่พี่เมลชื่อว่าอะไรนะคะ

ผลงานเพลงที่ว่า นี้ชื่อว่าเพลงอะไรครับพี่แมว เออ
ซึ่งแปลเป็นไทยว่าเผาฉันทั้งเป็นซะ
โอ้โห หลายๆคน นั่นไง

คือเป็น แนวเพลงหนัก อ่าฮะ
ซึ่งผมคิดว่าในวัยหนึ่งที่ที่เราเป็นวัยรุ่นอยู่
เราเคยเสพเพลงที่มันหนักๆมันๆเนี่ย
แต่พอมาถึงจุดหนึ่งเนี่ยเพลงเหล่านี้มันหายไป
ผมก็เลยอยากจะทำเพลงแนวนี้ออกมาอีกในช่วงนี้
ให้มันสนุกกันให้เต็มที่กับแนวเพลงร็อกนะฮะ
แต่ว่า ปีหน้าเนี่ยผมจะทำแนวเพลง แบบ soft soft หน่อย โอเคค่ะ
ให้กับแฟนเพลงทั่วไปได้ฟังกัน

โอเคถ้าอย่างนั้นฝากเอาเพลงนี้ไปให้คุณหมอ ที่รักษาลูกดูด้วย
เขาจะได้วิเคราะห์ อาการของลูกถูกและตรงจุดนะพี่แมว
วันนี้หมดลงแล้วนะครับ พวกเราไปดูผลงานเพลงชิ้นใหม่ของพี่แมวกันดีกว่านะครับครับผม
แล้วพวกเราจะขอบคุณนะครับ แล้วก็ติดตามผลงานของพี่แมวอย่างนี้ตลอดไปนะครับ
ขอบคุณ ครับพี่แมวครับ ครับผมขอบคุณมาก ครับ ขอบคุณค่ะ

หมดเวลาแล้วคุณผู้ชมค่ะลาเลยนะคะพี่เปิ้ลลาเลยนะ
อ้าวเฮ้ยลาเลยสวัสดีครับ

ทำรายการสดอย่างนี้ปวดหัวเหลือเกิน
โปรดติดตามตอนต่อไป